เรื่องพวงไข่ไก่หน่อยละกันหรือว่าไข่อ่อนที่เวลาไปซื้อก็ซื้อพร้อมกับเครื่องในคุณผู้ชม
ทีนี้มันมีข่าวออกมาชาวบ้านที่พยาวบอกว่าเจอพวงไข่ไก่ปลอม
นี่คุณผู้ชมส่งไลน์หน้าจอพวงไข่ไก่ยังปลอมกันเลยเหรอ
ใช่เดี๋ยวคุณผู้ชมช่วยดูกันหน่อยนะคะใครที่เคยทานพวงไข่ไก่
เวลาเจอลักษณะแบบนี้เนี่ยมันเอ๊ะมันปลอมหรือเปล่ายังไงนะคะ
พวงไข่ไก่ก็คือเหมือนไข่ที่ผสมไม่ติดนะครับแล้วก็ชาวบ้านก็จะซื้อมาทั้งพวง
เอามาทำอะไรได้บ้างล่ะคุณต้มแซ่บพวงไข่อ่อมพวงไข่กะเพราไข่อ่อน
หรือว่าพวงไข่อ่อนผัดใบยี่หราเขาบอกว่าต้องเอาไปปรุงกับพวกสมุนไพร
หรือเครื่องปรุงร้อนแรงจะได้ดับกลิ่นคาวเขาด้วย
แล้วนี่ชาว บ้านเอาให้ดูเลยบอ กว่าเนี้ยอันเนี้ยที่บอกว่าเป็นของปลอมอืมครับ
ดูสิคะ มันยังไงคือพี่สังระวังยศ มันยังไงฮะ
อยู่บ้านบัวนาคพัฒนาที่ตำบลฝ่ายกวางอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาเนี่ยนะ
เขาก็เอามาให้ผู้สื่อข่าวดูเลยเปรียบเทียบให้เห็นเลยว่ามันเป็นยังไง
ไปซื้อพวงไข่ไก่นี่มาพร้อมกับเครื่องในค่ะชุดหนึ่งที่ซื้อมาเนี่ยห้าสิบบาท
จากร้านค้าในหมู่บ้านแล้วทีนี้พอเอามาล้างเอามาทำความสะอาดปกติคุณ
ไอ้พวงไข่ไก่เนี่ยมันบางทีมันต้องระวังมันจะแตกง่าย
แล้วมันจะมีเส้นเลือดแดงเห็นชัดเลยฮะ
ค่ะ ทีนี้พอเอามาล้างทำความสะอาดก็เห็นว่าเอ๊ะพวง
พวงไข่จำนวนนึงมันหลุดออกมาจากพวงไข่ไก่
เป็นฟองค่ะ แล้วมันไม่มีเส้นเลือด
เขาบอกแบบนี้ ไอ้ฟองที่เห็นเนี่ยนะมีฟองใหญ่สองฟองฟองเล็กสี่ฟอง
สังเกตดูก็มันไม่เหมือนกับที่ฉันเคยทำอาหารเลยนี่
นอกจากไม่มีเส้นเลือดรอบไข่แล้วเนี่ยนะคะ
เจาะดูข้างในมันเป็นเจลแบบข้นไหลออกมา
แล้วก็แห้งแข็งกระด้างแบบเร็วมากเลย
แต่กลิ่นถามว่ากลิ่นเป็นยังไงพี่สัง
สังก็บอกว่าจริงกลิ่นมันคล้ายกันเลยนะ

ทีนี้ไม่กล้าไม่กล้าที่จะนำมาประกอบอาหารค่ะ
ก็เลยไปบอกผู้นำหมู่บ้านให้มาช่วยตรวจสอบหน่อย
นี่พี่เขาทำให้ดูเลยเห็นไหมเหมือนกับแบบ

เจ้าของร้านของชำในหมู่บ้านคือนางอำพรทวีทรัพย์
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าตีห้าวันอาทิตย์เนี่ย
แล้วก็มีพวงไข่ไก่นี้ที่ตลาดสดบ้านทรายที่ตำบลเวียง
แผงค้าไก่สดเจ้าหนึ่ง
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าไอ้พวงไข่ไก่ที่ฉันไปรับกับเขามาขายเนี่ย

เพราะว่าฉันก็รับมาขายต่อเท่านั้นเองไม่รู้จริง
ส่วนทางด้านสาธารณสุขอำเภอเชียงคำไปดูกันหน่อยค่ะ

นายชัยยนต์วงใหญ่ก็บอกว่าตอนแรกเนี่ยตรวจสอบดูประเมินด้วยสายตานะ
มันระบุยังไม่ได้หรอกว่านี่คือพวงไข่ไก่จริงหรือปลอม
ส่วนมากที่เจอจะเป็นไข่ไก่ปลอมทั้งฟอง
แต่เคสนี้ค่ะคุณผู้ชมเพิ่งเจอเป็นรายแรกเหมือนกัน
แล้วก็จะเอาตัวอย่างของพวงไข่ไก่นี้
ส่งไปให้กับทางสาธารณสุขจังหวัดพยาวได้ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็จะแจ้งในที่ประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ให้แจ้งประชาชนในทุกพื้นที่ด้วย
อยากให้ช่วยกันเฝ้าระวังแล้วก็มาสังเกตลักษณะของไข่แดงหน่อย
ถ้าเกิดว่าพวงไข่ไก่มันแปลกมันแตกต่าง
จากที่เคยรับประทานหรือว่าไม่แน่ใจเนี่ย
ไม่ควรที่จะไปทำเป็นอาหาร เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ทราบได้ว่า
มันมีส่วนผสมใดในเนื้อไข่บ้าง
ดังนั้นก็จะต้องระวังก่อนแล้วก็บอกด้วยนะคะ
เวลาที่ชาวบ้านไปเลือกซื้อสินค้าเนี่ยถ้าพบมันผิดแปลกไปเนี่ย
ให้แจ้งทางสาธารณสุขอำเภอได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบในเรื่องนี้ก่อน
เท่าที่คุณผู้ชมประเมินด้วยสายตา
คิดเห็นยังไงส่งมาบอกกันได้นะคะผ่านทางไลน์หน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ด้วยค่ะ